ที่จานิวนะคะถูกทำร้ายร่างกายหรือว่านายศิรวิทย์นะคะ
ก็ถือเป็นบุคคลคนนึงที่เคลื่อนไหวทางการเมืองแหละ

ซึ่งมันมีข้อมูลออกมาค่ะว่าคนก่อเหตุทำร้ายจ่านิวเนี่ยเป็นคนมีสี
เขาบอกว่ามีคนได้รับข้อมูลมาชัดเจนบอกว่าทำเพื่อจะสร้างผลงานเอาใจนาย
แต่ในขณะเดียวกันนะคะเรื่องนี้เนี่ยทางนายกรัฐมนตรีแล้วก็พลเอกประวิตรเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
กำชับผอบตรด้วยบอกว่าให้ตามคดีนี้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็ให้ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็แสดงความเสียใจผ่านโฆษกระทรวงกลาโหม

ถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
พลเอกประวิทย์บอกว่าฝ่ายความมั่นคงไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
สั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ร่วมกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยประชุมด่วนในช่วงเช้าแล้ว
เร่งรัดติดตามความคืบหน้าและนำตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้เร็วที่สุด
รวมถึงต้องขยายผลไปถึงผู้บงการแล้วก็รายงานให้ทราบอย่างต่อเนื่องด้วย
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ให้สัมภาษณ์หลังจากประชุมร่วมกับทีมสืบสวน
เพื่อคลี่คลายคดีนี้นะคะก็ประชุมกันนานกว่าสองชั่วโมงเลยค่ะ
พบตรบอกว่าขอเวลาตำรวจทำงานหน่อยนะ
เพราะว่าเหตุเนี่ยมันเพิ่งเกิดได้สองวัน
ก็จะมีการนำคดีเก่าที่ห้วยขวางที่เพิ่งจะเกิดไปเนี่ย
มาพิจารณาหาความเชื่อมโยงด้วย
ส่วนมูลเหตุคดีนี้ตำรวจก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องส่วนตัว

เพราะว่าจานิวเองเนี่ยก็ไม่ได้พกทรัพย์สินอะไรติดตัวมากมายตอนที่เกิดเหตุ
เราก็ห่วงใยทุกคนพี่น้องประชาชนเนี่ยที่ที่คิดว่าตัวเองไม่ปลอดภัยที่มาเคลื่อนไหวบนถนนเนี่ยนะครับ ก็ร้องขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยว
ข้องกรมคุ้มครองสิทธิ์ ให้เราไป ดูแลก็ได้นะครับ เราไม่นิยมความรุนแรงอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะท่านประวิตรเองท่านกำชับมาเรื่องนี้นะครับ ท่านนายกก็เป็นห่วงอยู่นะครับ ที่ท่านนายกโทรมาพูดคุยกับเรานี่คือกำชับในเรื่องไหนบ้างครับในใน ก็ ให้ความเป็นธรรมตามจับตัวคนร้าย ค่ะ
ส่วนตัวของจานิวเนี่ยนะคะตอนนี้ก็ยังคงพักรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
วันนี้ก็มีตัวแทนเจ็ดพรรคร่วมฝ่ายค้าน
นำโดยพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่อง
เดินทางเข้าไปเยี่ยมพร้อมกับกระเช้าดอกไม้
ก็มีมารดาของจานิวให้การต้อนรับด้วย
นางสาวพัฒนารีแม่จานิวเดี๋ยวบอกว่าตอนนี้อาการยังคงทรงตัว

วันนี้จะเข้ารับการผ่าตัดที่จมูกที่ยุบจากการถูกตี

หมอจะผ่าตัดงัดกระดูกมาเพื่อให้จานิวหายใจคล่องขึ้น
ก็อยากขอความร่วมมือจากคนที่รักแล้วก็ห่วงไม่ต้องมาเยี่ยม
เพราะตนจะต้องดูแลจ่านิวตลอดทำให้ไม่มีเวลาในการต้อนรับนะคะ
อาการของลูกชายที่น่าห่วงก็คือตาข้างขวาเพราะว่ากระดูกเบ้าตาแตก
มีเลือดข้างไปทับเส้นประสาทจึงมีผลกระทบต่อการมองเห็น
ตอนนี้เนี่ยจานิวมองเห็นไม่ชัดเบื้องต้นต้องผ่าตัด
แล้วก็เกรงว่าเส้นประสาทจะเสื่อม

เพื่อไม่ให้เลือดกระจายตัวอยู่จุดเดียวเป็นก้อน

โดยเชื่อว่าหลังผ่าตัดน่าจะราบรื่นยิ่งขึ้น
อาการตอนนี้ก็รู้สึกตัวดีตั้งแต่วินาทีที่เกิดเรื่อง
จนถึงตอนนี้คุยรู้เรื่องค่ะแต่ว่าอาจจะตอบสนองช้าหน่อย

ก็คือนายอดุลเขียวบริบูรณ์ประธานคณะกรรมการ
ญาติวิรชนพฤษภาสามสิบห้าเนี่ยบอกว่า
ถ้าย้อนกลับไปดูความเคลื่อนไหวของนักศึกษา
และฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลตั้งแต่ปี สองห้าสาม
จะไม่ค่อยเห็นพฤติกรรมการทำร้ายร่างกายค่ะ
พูดตรงเพิ่งจะมาเห็นความรุนแรง
ตั้งแต่คอสชเข้ามาดูแลประเทศ
ก็เลยอยากจะเรียกร้องให้หาคนลงมือก่อเหตุมาลงโทษนะคะ
โดยนายอดุลยืนยันว่าคณะกรรมการญาติวิรชนพฤษภาสามห้า
จะไม่ปล่อยผ่านเรื่องที่เกิดขึ้นกับจานิว
โดยจะให้เวลารัฐบาลเจ็ดวันชี้แจงต่อสังคมให้ได้ว่า
ความจริงเบื้องหลังคดีนี้มันคืออะไรกันแน่

โอ้โห ดุเด็ดแล้วก็ร้อนแรงจริง
เขาบอกว่าเขาได้รับข้อมูลในเชิงลับ
ที่มีความชัดเจนลับแต่ชัดเจน
เขาบอกว่าคนลงมือก่อเหตุเป็นทหาร
ที่ไม่ใช่ฝ่ายของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์พบทบ.

และได้รับแจ้งว่าทำไปเพราะต้องการจะโชว์นายค่ะ
ย้ำอันนี้เนี่ยนายอดุลเป็นคนพูดว่าได้รับรายงานมาอีกที
ซึ่งยังไม่รู้ว่าแหล่งข่าวเป็นใครที่แน่นอนนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็เห็นได้ว่ากล้องวงจรปิด
ก็จับภาพคนร้ายขณะเข้าไปก่อเหตุได้ชัดเจนด้วย
ตอนนี้หลายฝ่ายกำลังเร่งคลี่คลายคดีนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ